ส่วนที่บังคลาเทศนะครับวันนี้ก็ได้มีการจัดพิธี
ไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุจับตัวประกัน
โดยกลุ่มไอซิสก็ออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้
แต่ว่าทางการบังคลาเทศยืนยันนะครับว่า
เหตุโจมตีนี้ไม่เกี่ยวกับไอซิสแต่ว่าเป็นการก่อเหตุ
โดยสมาชิกกลุ่มติดอาวุธภายในประเทศ
และคนร้ายทั้งหมดยังมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย
มีพื้นฐานการศึกษาดี
ไม่ได้มาจากโรงเรียนสอนศาสนา
ที่เป็นแหล่งเกณฑ์คนเข้าร่วมรบของไอซิส
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพพิธีไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากเหตุจับตัวประกัน
ที่ร้านอาหารในกรุงทากา
โดยมีนายกรัฐมนตรีชีคฮาซินาของบังกลาเทศเป็นประธาน
รวมด้วยเจ้าหน้าที่ทูตจากประเทศต่างๆ
เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

พยานในเหตุการณ์ระบุว่าคนร้ายพุ่งเป้าจะทำร้ายเฉพาะชาวต่างชาติ
โดยได้สั่งให้ชาวบังกลาเทศที่อยู่ภายในร้านยืนขึ้น
ก่อนจะเลือกสังหารชาวต่างชาติที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม
มีตัวประกันเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบ คน
ในจำนวนนี้เป็นชาวอิตาลี เก้า คน

ชาวอินเดียหนึ่งคนและชาวอเมริกันอีกหนึ่งคน
และยังมีผู้บาดเจ็บอีก สามสิบ คน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาถึง สิบสอง ชั่วโมง
กว่าจะยุติเหตุการณ์และช่วยเหลือตัวประกันอีก สิบสาม คนออกมาได้
โดยวิสามันฆาตกรรมคนร้าย หก คน
ส่วนอีกหนึ่งคนถูกจับกุม
กลุ่มรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือไอซิส
ออกมาอ้างความรับผิดชอบเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น
แต่รัฐมนตรีมหาดไทยบังกลาเทศปฏิเสธว่า
โจมตีนี้ไม่เกี่ยวกับไอซิส
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเป็นชาวบังกลาเทศ
ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธภายในประเทศ
ที่ถูกทางการขึ้นบัญชีดำมานานกว่า สิบ ปี
นอกจากนี้ยังระบุว่าทั้งหมดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย
เรียนโรงเรียนเอกชนไม่ใช่โรงเรียนสอนศาสนา
ที่มักเป็นแหล่งเกณฑ์คนเข้าร่วมกลุ่มติดอาวุธของมุสลิมที่มีแนวคิดสุดโต่ง
รัฐมนตรีมหาดไทยบังกลาเทศยังระบุว่า
ไม่มีกลุ่มไอซิสในประเทศ
และการที่ไอซิสอ้างอยู่เบื้องหลังเหตุรุนแรงต่างในบังกลาเทศ
เป็นการเรียกร้องความสนใจจากทั่วโลก
เหตุจับตัวประกันครั้งนี้ส่งผลให้สหรัฐเตือนพลเมืองของตัวเองในบังกลาเทศ
หลีกเลี่ยงการเดินเท้าหรือเดินทางด้วยภาษณะเปิดที่อาจตกเป็นเป้าโจมตี

ประกาศระงับการเดินทางไปบังกลาเทศ
พร้อมเตือนพนักงานบริษัทที่อยู่ในบังกลาเทศงดออกจากบ้านเรือน
โดยบังกลาเทศถือเป็นแหล่งผลิตเสื้อผ้าของแบรนด์ค้าปลีกหลายแห่งทั่วโลกรวมถึงยูนิโคล
ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าเป็นไปได้ที่อุตสาหกรรมสิ่งทอในบังกลาเทศจะได้รับผลกระทบจากเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น
ถูกประณามว่าเป็นผู้ก่อเหตุความรุนแรงขนาดเล็กหลายครั้งในบังกลาเทศในช่วงกว่าหนึ่งปีมานี้
ทั้งการสังหารบล็อกเกอร์ ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ไปจนถึงผู้รณรงค์เพื่อสิทธิกลุ่มหลากหลายทางเพศ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน